ทีนี้มาดูคดีใหญ่เป็นประเด็นสังคมนะคะแล้วก็หลายคนก็ตั้งคำถามกันแล้วค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุพลตำรวจตรีธารินก่อเหตุยิงกันตายคาบัลลังศาล
อย่างที่เราทราบกันเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามศพด้วยกัน
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บสองรายนะคะ
ทีนี้สิ่งที่มันเป็นประเด็นที่สังคมตั้งคำถามต่อก็คือกรณีที่ภาพกล้องวงจรปิดของศาล
หน้าห้องพิจารณาคดีสารจังหวัดจันทบุรีจุดเกิดเหตุเนี่ยคือ
เนี่ยภาพนี้หนึ่งตำรวจศาลเนี่ยส่งปืนให้กับ เสมียนทนายฝ่ายโจทย์หรือไม่อย่างไร เสมียน
ยื่นให้เลย ก่อนหน้านี้ตำรวจอ้างว่าตำรวจเนี่ยโรคประจำตัวกำเริบ
เฉยนี่นะ ไม่แต่ว่าถ้าดูลักษณะคุณเห็นไหมว่าเหมือนเขาจะยืนพิงกำแพงอะเพราะว่าขาเขาเอ็นมาข้างหน้านิดนึง
เลยไม่รู้ว่าอาจจะยืนไม่ไหวยืนไม่อยู่แล้วก็อะไรกำเริบหรือเปล่า
ไม่เป็นไรพลตำรวจตรีเสถียรคำชูนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี
บอกว่าเดี๋ยวตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริงกรณีตำรวจนายนี้แล้วนะคะ
แต่เสมียนทนายฝ่ายโจทย์ท่านนี้ก็คือนายธนากรธีรวโรดมนะคะ
เป็นเหตุให้พลตำรวจตรีธารินก็คือผู้การทารินถึงแก่ความตายนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจมีการขอสารอนุมัติออกหมายจับในฐานความผิด
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็นี่ค่ะไปตามจับกลุ่มตัวมาได้
ที่โรงแรมเกษมศาลจันทบุรี
พอจับกลุ่มตัวมาได้ก็มาสอบปากคำ
ใช้เวลาในการสอบปากคำแบบนี้สักประมาณร่วมกว่าสองชั่วโมง
จากการสอบปากคำเสมียนทนายฝ่ายโจทย์ก็คือนายธนกรให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปให้การในชั้นศาลแต่ก็ยอมรับว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
และตัวเองยังถูกพลตำรวจตรีธารินเนี่ยก็คือผู้การธารินเนี่ยไล่ให้ออกไปจากห้องพิจารณาคดีด้วย
คือตอนที่ผู้การทารินเข้าไปในห้องเนี่ยตะโกนบอกเลยว่าใครไม่เกี่ยวออกไป
ก็เลยทำให้เสมียนทนายฝ่ายโจทย์เขาออกไปไปเจอกับตำรวจแล้วก็ไปเอาปืนมาจากตำรวจเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องของนายธนากรว่าจะเป็นคนไปแย่งปืนจากตำรวจเองหรือตำรวจศาลเป็นคนยื่นให้
ตอนนี้อย่างที่บอกไปคือตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้แล้วค่ะ
ตอนนี้ ทางธนากรเนี่ย ก็ให้การเหมือนภาคเศษนะฮะกึ่งรับกึ่งสู้ นะครับว่าว่า เห็นเหตุการณ์ข้างใน
โดยท่านพลตำรวจตรีธารินเนี่ยใช้อาวุธปืนยิง ฝ่าย ทนายนะครับฝ่ายคู่กรณีเขาก็เลย เหมือนว่า
ท่านผู้การทารินก็ให้ไล่ออกมานอกห้องแต่เขาก็มาดูว่าเหมือนจะมีใครไหม
พอดีมาเจอเจ้าที่ตำรวจท่านหนึ่งนะครับก็มีการ เห็นว่ามีมีอาวุธนะครับมีอาวุธปืน
แต่ส่วนอาวุธปืนเนี่ยขอร้องยังไม่ต้องถามนะผมกำลังตรวจสอบรายละเอียดให้ชัดเจนอยู่
ผมยังไม่สามารถให้การได้ก็เขาก็เลยใช้อาวุธปืนของเจ้าที่ตำรวจเนี่ย ไปไปไปยิงตอบโต้ครับ
อันนี้ผมผมยังไม่ได้เจอกับกับกับ ผู้กองผู้กองอะไรขจรใช่ไหม อ่าขจรนะยังยังเลยครับเพราะว่าพอดี ผู้บังคับบัญชาระดับสูงกว่าผมท่านท่านท่านไปสอบถาม
นะครับแต่ก็ก็มี
ตั้งตั้งกรรมการสืบสวนตรวจสอบกันอยู่
คุณผู้ชมสังคมคาใจนะคะว่าตำรวจยื่นปืนให้กับนายธนากรหรือไม่อย่างไร
แต่คนที่คาใจที่สุดเนี่ยคืออดีตภรรยาของผู้การทารินคุณเขมจิราบันทูลพินิษนิพิษนะคะ
ตั้งข้อสังเกตเลยว่าตอนที่นายธนากรเนี่ยยิงปืนเข้าไปในห้องไปโดนผู้การทารินเนี่ยนะคะ
แล้วผู้การทารินเนี่ยได้รับบาดเจ็บตอนนั้นยังไม่ตายนะ ล้มลงไปแล้วแต่ปรากฏว่าตามเข้าไปกระหน่ำยิงซ้ำอีกอืม
อันนี้ลักษณะแบบนี้เป็นการตั้งใจฆ่าเลยนะ
เพราะว่าคือกระสุนที่เข้าร่างผู้การไปเนี่ยหกนัด
ใช่ ทีนี้ประเด็นที่เราถามกันต่อว่าเอ๊ะสรุปแล้วสาเหตุนอกจากเรื่องของที่ดินแล้วเนี่ย อืม
ผู้การเนี่ยเกิดอาการเครียดอะไรอดีตภรรยาของผู้การนะฮะบอกว่าสาเหตุเนี่ย
น่าจะมาจาก สาม สาเหตุหลักก็คือความเครียดที่เกิดจากปัญหาที่
กรณีที่มูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุวิทยาลัยเนี่ยเดิมทีเดียวเคยเป็นพยานที่ให้การเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายจำเลย
ก็คือฝ่ายผู้การแต่อยู่มาวันหนึ่งค่ะเปลี่ยนให้การไปเป็นพยานของฝ่ายโจทย์
ก็คือกลับไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับผู้การทารินเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
เธอมองว่าไอ้ลักษณะแบบนี้มันไม่ชอบมาพากล ทั้งที่ว่ามูลนิธิเป็นผู้เสียหายในกรณีเรื่องของการฟ้องร้องที่ดิน สามพันแปดร้อย ไร่
แต่เหตุฉะไหนถึงไม่รักษาสิทธิ์ตัวเอง
ประเด็นที่สองที่ทำให้ผู้การทารินเครียดก็คือกรณีที่ถูกฝ่ายโจทย์
ร้องเรียนให้ถอดยศโดยอ้างบอกว่าเอาเวลาราชการมาทำคดี
เพราะตอนที่ว่าคดีมันยืดเยื้อเนี่ยสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมคะผู้การเนี่ยยังไม่มีการเกษียณอายุราชการ
ประเด็นที่สามก็คืออีกชนวนหนึ่งที่อาจจะทำให้ผู้การเครียดก็คือที่ผ่านมาค่ะ
ฝ่ายจำเลยเนี่ยมีการโต้เถียงกันบ่อยครั้งในศาล
ทั้งเรื่องของการท้าทายเห็นบอกว่ามีการชูนิ้วกลาง
เลยว่าเธอเสียใจแล้วก็ไม่อยากให้ผู้การทารินอดีตสามีเนี่ย
ตายฟรีแทนที่ว่าบ้านปลายชีวิตจะไปใช้ชีวิตแบบสะดวก
สบายในบ้านปลายยามเกษียณแล้วเนี่ยนะคะ คือพี่ไม่น่า คือไม่น่าพาเขาเข้ามาในตรงนี้ คือเหมือนกับว่า คือเราเสียใจอะว่า สิ่งที่เขาทำดีไงเขาเขา
ทำดีแล้วก็กลายเป็นต้องมาเกิดเรื่องแบบนี้แล้วก็เหมือนทายาทไม่พูดความจริง พระต่างๆก็ไม่พูดความจริงทำไม เราเราเอาหลักฐานไปให้ทำไมทุกคนไม่พิสูจน์ความจริงร่วมกันล่ะถูกไหมคะ
คือพี่มองว่าทำไมถึงทอดทิ้งเขาอะ
แล้วก็ล็อบบี้ไม่ให้พระมาพูดความจริง

เนี่ยค่ะคุณเข็มจิราก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้เนี่ยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตก็คือทนายบัญชาค่ะ
ตอนนี้ญาติยังไม่ได้มีการเดินทางมารับศพลูกชายของทนายบัญชาเมื่อวานนี้
ก็คุยกับนักข่าวของเราทางโทรศัพท์สั้นนะคะ

เพราะว่าคุณสุภาพรภรรยาของทนายบัญชาอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเตรียมเรื่องของเอกสารต่างมารับศพนะคะ
เพราะว่าจริงอาการของภรรยาทนายบัญชาก็สาหัสเหมือนกันนะคะ